ทีนี้ด้านของอาจารย์วิษณุเครืองามค่ะรองนายกรัฐมนตรีนะคะ
ซึ่งก็เป็นคนที่กำกับดูแลในเรื่องของกระทรวงยุติธรรม
ท่านบอกว่าเรื่องการเดินทางกลับของคุณทักษิณตอนนี้
ยังไม่ได้รับความชัดเจนยังไม่ได้รับความรายงานอย่างเป็นทางการ
ว่าคุณทักษิณจะกลับไทยเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการกฎหมายหรือไม่
อาจารย์วิษณุบอกว่าตนเองเนี่ยนะคะยังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้เลยจากกระทรวงยุติธรรม
ส่วนข่าวที่ว่าจะมีโอกาสที่จะกลับมาไหมจะเป็นจริงได้หรอจะกลับมาจริงหรือเปล่า
อาจารย์วิษณุบอกว่าผมไม่รู้ถ้าเขาจะกลับมาจริงๆเขาก็ต้องบอกให้รู้อย่างเป็นทางการ
ถ้าหากว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับการประสานจากยุติธรรมนะคะ
อาจารย์วิษณุบอกว่าถ้ามีการประสานมาภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมคือวันจันทร์
และวันที่ยี่สิบสองบินกลับมาไทยอันนี้ก็คือเตรียมการทันนะ
เพราะว่าเหมือนกับยังคงใช้แผนเดิมในการเตรียมในการรับตัวคุณทักษิณนะคะ
ทีนี้ทันทีที่มีการเดินทางกลับถึงไทยค่ะอาจารย์วิษณุบอกว่า
ก็จะมีการลงเครื่องที่ดอนเมืองเพื่อที่จะดำเนินคดีตามปกติเลย
เหมือนผู้ต้องหาทั่วไปซึ่งคุณทักษิณทันทีที่เหยียบถึงแผ่นดินไทย
อันดับแรกต้องไปรับหมายขังที่สารดีกาแผนกคดีอาญาก่อนนะคะ
ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองบริเวณจุดสนามหลวง
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะมีการคุมตัวคุณทักษิณเนี่ยไปที่กรมราชทัณฑ์
เพื่อที่จะเข้าเรือนจำคลองเปรมค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการตรวจสุขภาพเหมือนกับผู้ต้องหาตามปกติทั่วไปนะคะ ส่วนในเรื่องของการขอพระราชทานอภัย
ของคุณทักษิณจะมีการเขียนทันทีไหมจะเป็นคู่สมรสหรือว่าลูกๆคนในครอบครัวเขียนอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องแล้วแต่เขาแต่ถ้าสมมติว่าขอแล้วไม่ได้ในเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษก็ต้องรออีกสองปีนะคะ
แล้วก็ต้องมีการจำคุกตามกฎหมายต่อไปค่ะ อืม
ขอแล้วไม่ได้ต้องรอ สอง ปีถึงจะมี โอกาสขอใหม่นะฮะ ติดค่ะ ใช่ค่ะ